ช่วงตลอดตลาด

ขับรถมาตลาดกันเร็วไปเช็คราคาสินค้ากันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ

แตงโมจินตราวันนี้ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
มะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะคะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส้มโชกุล ห้าสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเงาะโรงเรียนวันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ